ชวนให้มาร่วมโหวตข่าวบันเทิงที่สุดแห่งปีค่ะ

เทิงให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยแบบไม่ได้พักหายใจหายคอกันเลยค่ะ
ข่าวไหนที่สะเทือนวงการและได้รับความสนใจของประชาชนมากที่สุดแห่งปี

ข่าวที่หนึ่งนะคะข่าวของเรา
แตงโมโตโน่สบั้นรักฝ่ายหญิงช้ำหนักกินยาหวังปลิดชีวิตค่ะ
ข่าวที่สองนะคะนักร้องนักดนตรีในตาเศร้าสิงห์มุสิกพงศ์กระโดดตึกจบชีวิตในวัย สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
และข่าวที่สามค่ะพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีป่วยหนักจากโรคไข้เลือดออก
ทีมแพทย์รามาระดมช่วยชีวิตนั่นเองค่ะ

หยุดยุติสัญญาวิกหมอชิดผันตัวเป็นอิสระ
พร้อมกับจับตาดารายุคใหม่
อย่างที่บอกไปแหละมันมีหลายช่องขึ้นมาเนอะดารา
ก็มีทางเลือกเยอะขึ้นอะไรขึ้นก็ต้องให้โอกาสเขาด้วยแล้วกันนะคะ

ก็ถือว่าเป็นกำไรของผู้ชมเนาะ

บี้กุ๊บกิ๊บประกาศปองก่อนแต่งนะคะ
ขอโทษสังคมทำผิดประเพณี
แต่ว่ายืนยันไม่ใช่ความผิดพลาดนั่นเองนะคะ

ร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
แล้วก็มาดูผลกันค่ะว่าข่าวบันเทิงประเด็นใดคือที่สุดแห่งปี

เช้าวันปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย